ตุ๊กตาลูกเทพนั้นให้ถือว่าเป็นสัมภาระไม่ใช่บุคคล
และถ้าหากว่าต้องการนำขึ้นเครื่องบินโดยสารด้วย
จะต้องผ่านขั้นตอนการตรวจสอบรวมทั้งการเอ็กซเรย์ปกติครับ
ในประกาศของสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือว่ากพทนะครับ
เรื่องการซักซ้อมความเข้าใจวิธีปฏิบัติในการนำสัมภาระติดตัวผู้โดยสารไปกับอากาศยาน
ระบุชัดเจนว่าสิ่งที่ไม่ใช่สภาพบุคคลจะไม่ถือว่าเป็นผู้โดยสาร

และการถือสัมภาระขึ้นเครื่องจะต้องจัดเก็บไว้บนเหนือศีรษะ

แต่จะมีการตกลงกับสายการบิน
นอกจากนี้สัมภาระทุกชิ้นที่นำติดตัวไปต้องผ่านการตรวจค้นหรือเอ็กซเรย์
ตรวจหาอาวุธ วัตถุอันตรายตามมาตรฐานความปลอดภัยครับ
อธิบดีกรมท่าอากาศยานและรักษาการผู้อำนวยการสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยนะครับ

ผู้โดยสารที่นำตุ๊กตาลูกเทพขึ้นเครื่องบินต้องปฏิบัติตามประกาศ
โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันนี้ครับ
หากไม่ปฏิบัติตามจะถูกเจ้าหน้าที่นั้นยึดเอาไว้ครับ

แต่โทษนี่คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นโทษในกรณีที่ฝ่าฝืน

อย่างอย่างกรณีที่ ยัง
ประจำเครื่องเนี่ยบอกให้ทำเราไม่ทำเนี่ยมันมี
มีโทษปรับมีโทษจำคุกได้นะฮะ ด้านรักษาการกรรมการผู้จัดการสายการบินไทยสมายกล่าวว่ามาตรการที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับเป็น
สำหรับลูกเรือที่จะต้องให้บริการผู้โดยสาร

หลังจากนี้สายการบินต้องปฏิบัติตามประกาศ
และหากผู้โดยสารที่นั่งใกล้ตุ๊กตาลูกเทพ
มีความประสงค์ต้องการเปลี่ยนที่นั่ง
หรือยกเลิกก็สามารถทำได้ครับ การย้ายซีทการคืนตั๋วการปฏิเสธการเดินทางเหมือนปกติเหมือนปกตินะครับเราขึ้นเครื่องไปวันนี้เปลี่ยนใจละฉันไม่ค่อยคอมฟอร์ตที่จะเดินทางไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตามก็ผู้โดยสารมีสิทธิ์ที่จะขอย้ายที่ขอยกเลิกการเดินทางเป็นสิทธิปกติ ของผู้โดยสารซึ่งสายการบินทุกสายการบินปฏิบัติอย่างนี้อยู่
เช่นเดียวกันกับบริษัทขนส่งจำกัดนะครับ
หรือว่าบขศที่ออกประกาศชัดเจนว่า
จำหน่ายตัวโดยสารให้ตุ๊กตาลูกเทพ

หากนำติดตัวมาต้องไม่กระทบสิทธิ

และต้องผ่านการตรวจสอบความปลอดภัย